มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นดราม่าในโซเชียล
คนเราบางคนก็ต้องบอกว่าบางทีก็อยู่ดีไม่ว่าดี
ไปโพสต์ภาพแล้วเรื่องราวมันก็ย้อนกลับมาเข้าตัวเองหมดเลย
มีเจ้าหน้าที่เขาเป็นพนักงานของศูนย์สุขภาพชุมชน
อยู่ที่โรงพยาบาลน้ำยืนที่อุบล
คุณผู้ชมเขาโพสต์ภาพนกเงือกกับลิง
แล้วบอกประมาณว่าเนี่ยนะมันคือกับแก้มของเขาช่วงปีใหม่ แล้ว โอ้โห

มันกลายเป็นประเด็นที่แบบโอ้โหต้องตรวจสอบว่าจริงเท็จอย่างไร

พร้อมข้อความบอกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับแกล้มคนบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับ
ทำให้เกิดกระแสในโลกโซเชียลออกมาประนามว่าโอ้โหนี่มันสัตว์ป่าคุ้มครองไม่ใช่เหรอ
คุณจะมากินนกเงือกกับลิงแบบนี้ไม่ได้
เมื่อวานคนโพสต์ก็คือนายสุภาชัยเป็นเจ้าพนักงานธุรการของศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลน้ำยืนที่อุบลราชธานี

เดินทางมาครับ ไปพบกับตำรวจสภ.น้ำยืนแล้วก็ให้ข้อมูลแหล่งที่มาของซากทั้งสองชนิดที่ปรากฏในภาพ
โดยปฏิเสธไม่ได้เป็นผู้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าว
แต่ยอมรับว่าเขาถ่ายไว้จริงตั้งแต่ยี่สิบมกราคมของปีที่แล้ว

หรือว่านู่นนะฮะต้นปี
ใช่ คือตอนนั้นเนี่ยโพสต์ไว้ว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับแกล้มคนบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับ นะฮะ
ก็นั่นไงก็ถ่ายเองนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาขึ้นไปทำหน้าที่เป็นหน่วยประถมพยาบาลนักวิ่งที่ทางโรงพยาบาลจัดขึ้นเป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ นะฮะ
ซึ่งเป็นตลาดการค้าชายแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาชื่อว่าช่องอานม้า นะฮะ
ระหว่างไปคอยอำนวยความสะดวกดูแลนักวิ่งก็เดินข้ามจากฝั่งไทยเข้าไปตลาดชายแดนฝั่งกัมพูชา ค่ะ
ซึ่งนอกจากเขามีการขายของใช้ต่างของกินแล้วมันมีการเอาซากสัตว์ป่าที่ในพรานกัมพูชาเนี่ยฆ่าแล้วก็ไปวางขายในตลาดฝั่งของกัมพูชา
เขาบอกว่าฝั่งนู้นนะก็เลยเอามือถือหยิบขึ้นมาถ่ายภาพนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลของเขา
คือเป็นข้อมูลเฉยแต่เขาไม่ได้เอาคือไม่ได้เป็นคนฆ่านะ ไม่ได้เอาซากนี้มาทำเป็นอาหารไม่ได้ทำมาเป็นกับแกล้มตามที่โพสต์ด้วยนะ ถูกต้อง
ใช่ครับ นะเขาบอกว่าคืนสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเขาฉลองปีใหม่จนเมาหนักมากๆแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านพัก
โดยตอนนั้นไม่ทราบเลยว่ามือถือเนี่ยเครื่องที่บันทึกภาพอันนี้หายไปได้ยังไง

จนกระทั่งรุ่งเช้ารุ่งขึ้นของหนึ่งมกราคม

เฮ้ยมีการโพสต์ภาพที่แกถ่ายเอาไว้ในมือถือเนี่ย

แล้วก็มีข้อความที่โพสต์ด้วยเป็นกับแก้มของคนบ้านนอกอะไรแบบนี้
ก็เลยพยายามจะโทรศัพท์ไปหาเครื่องที่เป็นของตนเองนะฮะ

ก็เลยยืมโทรศัพท์เพื่อนโทรเข้าไปอีกทีนึง
มีเสียงเรียกเข้าตื๊ดมีคนรับสาย
แต่ก็ไม่พูดแล้วก็ปิดเครื่องไปเลย
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมแล้วว่าโทรศัพท์หายนะ
แล้วภาพที่โพสต์มันโพสต์จากคนที่เอามือถือไป
เพราะว่าในมือถือเขาก็จะล็อกอินเอาไว้อยู่ไงคะ
ทีนี้นอกจากทางด้านของนายสุประชัย
นำชุดสืบสวนลงไปที่สพน้ำยืนแล้วเนี่ย
ก็พาไปที่ด่านพรมแดนช่องอานม้านะครับ
เข้าไปดูตลาดในการขายซากสัตว์ป่าของกัมพูชาด้วย
เขาพาข้ามไปเลยนะยืนยันนี่ภาพมันอยู่ฝั่งนี้จริง
มันก็เจอเป็นซากกระดงกระดูกหนังสัตว์ต่าง
เรื่องต้นก็จะมีการสอบสวนต่อไป
เพราะยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับนายสุภาชัย

แต่ก็เป็นภาพที่เขาถ่ายไว้จริงเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ